บอกไปคุณโย่งกับคุณก้อยแต่งงานมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะก็เขายังไปเป็นเชฟคุณโย่งเลยนะคะ
ก็ไปเจอในหลักสูตรที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารค่ะ

อยู่ในขั้นตอนนะครับอยู่ในขั้นตอนเพราะว่า
คือปรึกษาคุณหมออยู่อะไรเงี้ยตัดสินใจใช้วิธีนี้มาสักประมาณปีหนึ่งแล้ว

แต่ว่ามันห้ามไม่ได้คือทุกวันนี้เราก็ทำงานเยอะด้วย
แล้วก็เวลาพักผ่อนเราก็มันก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมฮะ
ทีนี้มันความเครียดมันก็มันก็บางทีมันสะสมจากการทำงานด้วยจากอะไรด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ท้อไม่ท้อลุยต่อลุยต่อ